เสร็จสิ้นลงไปแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งในช่วงเช้าของวันนี้ก็จะมีการเก็บเท่าอัฐิด้วย
เพื่อนำไปลอยอังคารต่อไปที่ลำน้ำโขงนั่นเองนะครับ
พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูบรรยากาศนะครับ

เราถ่ายทอดบรรยากาศให้ชมกันตั้งแต่เช้าของเมื่อวานเลยก็ว่าได้
ไปจนถึงช่วงค่ำของเมื่อคืนจนเสร็จสิ้นการถวายพระเพลิงจริงนะครับ
เมื่อเวลาประมาณยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีครับ
ครูพรามยอดแก้วได้อันเชิญยอดนพศูนย์ยอดสูงสุดของหีบ
รีระสังขารพระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ลงมามอบให้กับทางมหาวิทยาลัยขอนแก่น
เพื่อนำไปเก็บรักษาไว้ที่อนุสรสถานครับ
ก่อนที่พระพรมมังคลาจารย์เจ้าคุณทงชัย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
เป็นประธานจุดเตาสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณ
ที่ใต้เมลอยนกหัสดีลิงเทินบุษบก
จากนั้นมีการยิงลูกหนูเพลิง
เผานกหัสดีลิงพระสงฆ์สี่รูป
สวดยอดมุกหรือสวดพระอภิษฐรรม

จนเสร็จสิ้นถวายเพลิงสรีระสังขารหลวงพ่อคูณนะครับ
โดยทันทีที่เริ่มจุดไฟถวายเพลิง
และจุดไฟลูกหนูสาธุชนต่างยกมือพนมไหว้
และกล่าวคำว่าสาธุสาธุสาธุนะครับ
เพลิงได้โหมลุกไหม้ตั้งแต่ยอดบุษบก
และเข้าไปสู่หัวนกนะครับ
ลำตัวนกจนมอดไหม้ทั้งหมด
ไปพร้อมกับสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณ
ทรงปราศแห่งที่ราบสูงเทพเจ้าแห่งด่างคุณทศ
ที่มีศิษยานุสิตนั้นเลื่อมใสสัทธาทั่วโลก
ขึ้นสู่สวงสวรรค์นั่นเองนะครับ
นี่เป็นภาพที่หลายคนเมื่อวานเนี่ยพอถ่ายทอดไป
พอกล้องแพนไปเห็นประชาชนที่ไปร่วมพิธี

หลังน้ำตาด้วยความอาลัยหลวงพ่อคูณ
แบบเคารพนับถือกันมาตลอดชีวิตเลยนะครับ